ห้าห้าสิบนาทีนะคะถ้าเกิดว่าใครขับรถนะคะ
อย่าปฏิเสธที่จะดูข่าวนี้เพราะถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะ
แล้ววันนี้เป็นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
งมอยู่สองวันไม่เจอถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ห้าพฤศจิกาสักประมาณห้าทุ่มสี่สิบนาทีเห็นจะได้
น้องผู้ชายคนนี้ค่ะเป็นลูกของร้านขายอุปกรณ์การเกษตรที่สุพรรณ
คือเจ้าใหญ่เลยนะคะปรากฏว่าขับรถเนี่ย
ไปหาแฟนสาวที่มโนรมชัยนาฏแล้วชวนกันไป
จะไปงานวันเกิดเพื่อนที่นครสวรรค์ก็ไปแล้วแหละขากลับกลับมา
น้องคนนี้ชื่อว่าธีรพัฒน์ธีรพงศ์ภัยบูลนะคะ
น้องขับกลับมาแต่ขับคนละคันกับแฟนนะแฟนขับนำหน้า
แล้วปรากฏว่าตัวเองเนี่ยตามหลังคลาดกันคลาดกันค่ะ
นี่รถคันนี้คุณผู้ชมแล้วน้องก็เลยโทรบอกแฟนบอกว่าขับไปก่อนเลย
ซึ่งไม่ได้คุ้นชินเส้นทางอย่าไว้ใจทาง
แล้วเนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดตั้งแต่ห้าทุ่ม
สี่สิบนาทีของวันที่ห้าพฤศจิกวันนี้วันที่เท่าไหร่ละคะ
แปดพฤศจิเข้าสู่วันที่สามแล้วนะคะ โอ้โห
ยังไม่เจอร่างของน้องเลยนะคะตอนนี้ไม่ทราบชะตากรรมจริงว่า
น้องเนี่ยเป็นตายร้ายดียังไงคุณแม่ของน้องอะ
มาที่จุดเกิดเหตุด้วยแม่บอกว่าคือครั้งสุดท้ายที่ได้รับโทรศัพท์ของลูกชายเนี่ย
สักประมาณห้าทุ่ม ลูกโทรมาหาบอกว่ารถเนี่ยประสบอุบัติเหตุ
ตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาที่นครสวรรค์ เนี่ยรถกำลังจะจม อื
หลังจากนั้นลูกก็ขาดการติดต่อไปเลยติดต่อไม่ได้อีกเลยค่ะ
นี่คุณแม่มาที่จุดเกิดเหตุนะคะเนี่ยแล้วยังไงต่อ
คุณแม่ก็พยายามที่จะลุ้นแล้วก็ภาวนานะคะขอให้เจอน้องไว
แล้วนี่แม่คุยกับใครจำได้ไหมพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
ท่านรองเหรอ ใช่ค่ะท่านรองผบตรนะคะ
ไปพร้อมกับพลตำรวจโทสุรเชษฐหักพานผู้ช่วย มาพร้อมกันเลยฮะ
ผู้ช่วยใช่ค่ะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านไปนะคะลงพื้นที่ไป บัญชาการเหตุการณ์นี้ด้วยตัวท่านเองเลยนะคะ
จนถึงตอนนี้ปรากฏว่ายังไร้วิแววนะคะคือเราภาวนาเอาใจช่วยนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้การค้นหาคุณผู้ชมแน่นอนนะคะว่าทุกภาคส่วนก็ทุ่มเทเต็มที่กับการค้นหาครั้งนี้
เพื่อนของผู้สูญหายเนี่ยชื่อว่าเกษมศักดิ์ชัยลิ้นฟ้านะคะ
ก็มีการนำหุ่นยนต์ อาร์ โอ วี เนี่ยมาช่วยสำหรับภารกิจนี้ด้วย
ช่วยพี่ทีมกู้ภัยพี่ทีมกู้ภัยเขาก็มีความหวังนะคะ
เพราะว่าคุณสมบัติของหุ่นยนต์ตัวนี้คือคุณสมบัติค่อนข้างดี
หนึ่งอยู่ในน้ำได้นานถึงสามชั่วโมงสองดำน้ำได้ลึกถึงสิบ
ขออภัยร้อยเมตรแล้วก็สามภาพชัดมาก
ตอนนี้ สี่เค ค่ะ ตัวนี้ สี่เค นะคะ อ่า โฟร์เค นะคะ
กู้ภัยก็พยายามช่วยกันค้นหาแต่ว่าสุดท้ายอุปสรรคสำคัญคืออะไรคะ
เมื่อวานความมืด อ๋อมันมืดพอดีอะนะ
ก็เลยต้องมีการยุติการค้นหาไปก่อนนะคะสักประมาณตีหนึ่ง
ถึงแม้ว่ามืดก็ค้นหากันถึงตีหนึ่งนะคะแล้วเช้านี้วันที่แปด
พฤศจิกายนนะคะสักประมาณเก้าโมงเช้าเดี๋ยวจะมีการนำหุ่นยนต์เนี่ย
ไปช่วยกันค้นหาแล้วก็พี่ทีมนักประดาน้ำก็จะไปช่วยอีกแรงหนึ่งด้วยนะคะ
ขับรถยนต์ฟอร์ดแอฟเรสเนี่ยนะคะไปตกในแม่น้ำเจ้าพระยา
เอาบอกให้หน่อยค่ะเนี่ยค่ะห้ากไก่สเสือเจ็ดสองหนึ่งหกนะคะ
ทีนี้แม่ของน้องธิรพัฒน์เนี่ยคุณแม่พินิษฐ์บอกว่า
ลูกชายไปงานวันเกิดเพื่อนเหมือนที่ดิฉันเล่าไปนั่นแหละ
แล้วก็สุดท้ายแล้วกำลังจะขับรถกลับสุพรรณนะคะก็มาประสบอุบัติเหตุที่จังหวัดนครสวรรค์
ตอนนี้คุณแม่กับคุณพ่อก็ลงพื้นที่ไปนะคะพยายามเอาใจช่วยพี่ทีมกู้ภัย
นักประดาน้ำแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะคะเออเดี๋ยวเราตามต่อ
ไม่น่าเชื่อคือรถคันเบลเลอร์เบลล่า หาไม่เจอแต่ว่าพอตกน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา ค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาก็ใหญ่โตมโหลานเหลือเกิน เนี่ยค่ะตรงนี้เป็นสะพานแล้วก็เป็นจุดยูเทิร์นด้วยข้าม
แม่น้ำเจ้าพระยานะคะคือไม่ชินเส้นทางอันนี้สำคัญ
พอไม่ชินเส้นทางแล้วไปเชื่อให้ใจ จี พี เอส นะคะปุ้ยก็เกือบนะ
เกือบเหมือนกัน ต้องต้องแบ่งใจไว้ครึ่งหนึ่งเวลาใช้บริการเขา
นะคะ ภาวนาแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ
วันนี้ตามกันต่อนะคะว่าจะเจอน้องธีรพัฒน์ตอนไหนอย่างไรนะคะ
ให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวรวมถึงพี่ที่ทำงานนี้ด้วยนะคะ